ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
มีผู้ที่ติดโควิดสิบเก้า สองคน นะฮะไปยืนอยู่แถวแถวประตูธรรมเนียบ
คือส่วนหนึ่งเขาก็เรียกร้องขอชีวิตของเขาที่ต้องติดเชื้อจากโควิด
แล้วก็ไม่มีเตียงรักษาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพอตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด
แล้วก็นำผู้ชายสองคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลสนาม
วัดอินทรวิหารเขตพระนครนะฮะ
เป็นศูนย์ของทางกรทมเขา
เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการรักษากันต่อไปนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลสนามวัดอินทรวิหารนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ชายสองคนนี้ตอนนี้ได้รับการรักษาเข้าสู่กระบวนการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนข้อมูลว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
คือชื่อแทร่นามสกุลอะไรอันนี้ทราบแหละแต่ว่าเขาเคยไปชุมนุมไปแบบไหน
ทำไมถึงไปเรียกร้องขอเตียงอยู่ที่ข้างธรรมเนียบอันนี้ไม่รู้นะฮะ
เราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลพระนครนะครับ
แถวใกล้ทำเนียบนะฮะ ที่ชายสองคนนี้ไปยืนเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของพวกเขาที่ติดโควิดเมื่อวานนี้เนี่ย
คือทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นบอกว่าตรงจุดที่มาเนี่ยเป็นจุดตรงข้ามกับตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลที่นายกทำงาน
เมื่อวานท่านนายกเข้ามาทำเนียบ นายกออกไปช่วงเย็นๆเนี่ยชายสองคนนี้ก็มานะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยแถวนั้นบอกว่าเมื่อวานนี้ เพื่อนที่ทำงานช่วงกลางคืน ค่ะ
ปิยะตาวิชัยรองพบชนออกมาพูดถึงสองคนนี้ที่มาประท้วงเรียกร้องเนี่ยนะครับ
ทางตำรวจนครบานบอกว่า เขาติดโควิดจริงนะฮะจากการนำไปส่งโรงพยาบาลสนามและตรวจหาเชื้อเนี่ย
ผู้ชายสองคนนี้ติดโควิดจริง ๆ และเพิ่งมาร่วมชุมนุมทางการเมืองเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วย
ก่อนหน้านี้ก็มาอยู่หลายครั้ง ส่วนที่มาปักหลักชุมนุมเรียกร้องกันสองคน
เรียกร้องหาเตียงหรือว่าเรียกร้องขอชีวิตจากการติดโควิดเนี่ยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากรักษาอาการหายเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะเข้าข่ายความผิดแบบไหนหรือไม่อย่างไร
เรื่องการชุมนุมก็ตามพรบการชุมนุมพรกรฉุกเฉินต่าง
ส่วนเรื่องการเดินทางมาเรียกร้องหาเตียงตรงนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกก็พร้อมประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือให้